อีกหนึ่งกลุ่มคนที่รวมตัวกันทำความดีในจังหวัดราชบุรีนะคะ
อยากที่จะรวมตัวกันทำความดีรับส่งประชาชนฟรี

สี่แยกบางแพรในอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
รวมตัวกันเพื่อจะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
และช่วยกันติดสติ๊กเกอร์ด้านหน้ารถว่า
บริการรับส่งประชาชนฟรี
นี่นับเป็นครั้งที่สองแล้วที่ได้ไปร่วมกิจกรรมทำความดีในลักษณะนี้ค่ะ
บางคนก็ว่าเราเป็นเด็กแว้นบางคนก็ว่าเรา แบบสร้างความเดือดร้อนให้สังคมอะไรเงี้ยแต่คือ มันไม่ใช่ครับทุกคนทุกคนมีสิ่งที่เรารักครับผมแต่สิ่งที่เรารักของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ใช่ครับผมคือ อ่าอย่าง
อ่าถูกคนอื่นมองว่าเป็นแบบ
เด็กแว้นอะไรเงี้ยแต่ที่จริงพวกผมไม่ใช่นะครับพวกผม แค่พวกผมรัก
การขับรถ ที ซี เอ็กซ์ โพธารามยินดีให้บริการ
แล้วเราหน้ารถเรามีสัญลักษณ์ให้เห็นไหมคะ
ว่าคนที่มา มาบริการ นี่เลยครับนี่เลย อ่าครับผมก็ท่านใดเห็นสัญลักษณ์นี้นะครับ บริการรับส่ง ประชาชนฟรีนะครับ
ผมก็ ฝักมือเรียกได้ทุกคัน
นายอภิวัฒน์ยังบอกด้วยนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยจะเข้าไปตรงจุดที่ป้อมพระสุเมน
ทางเจ้าหน้าที่จัดตั้งคิวจักรยานยนต์เอาไว้ให้
เพื่อรับส่งประชาชนไปท้องสนามหลวง
ซึ่งที่ผ่านมาคนที่มาใช้บริการก็กล่าวชมเชย
แล้วก็มองกลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้ดีขึ้น
ทำให้ทุกคนรู้สึกปลื้มใจในการทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะ
กลุ่มประชาชนที่มารับส่งฟรีแบบนี้เห็นเยอะแล้ว
ตั้งแต่วันแรกเลยที่คนไปรวมตัวกัน
แต่อันนี้ก็ต้องขอเตือนประชาชนด้วยนะคะว่า
ยังมีกลุ่มมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามา
ปะปนแบบนี้แล้วก็มีการใช้คำว่า
รีดเงินก็คงไม่ผิด ฉันเจอกับตัวครับ

จากแยกนางเลิ้งไปถึงแยกอุรุพงศ์เนี่ยคิด สามร้อยแปดสิบ บาท

ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเตือนประชาชนเอาไว้ด้วยนะคะ
เพราะว่าไม่รู้ว่ามิจฉาชีพแบบนี้จะฉวยโอกาสอีกหรือเปล่า
ทางที่ดีดูกลุ่มประชาชนตามจุดตรงที่

หรือดูสติ๊กเกอร์หรือว่ากระดาษที่แปะเอาไว้ที่หน้ารถ

เพราะว่าบางคนนึกว่ามารับส่งฟรีสำหรับรถจักรยานยนต์
พอไปถึงสถานที่อย่างไปสนามหลวงแล้ว

ก็เตือนประชาชนกันด้วยนะครับ